ช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดกันเยอะ

เป็นเหตุการณ์ที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดค่ะ

ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่พ่วงท้ายนะคะ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
นี่ค่ะ โอ้โหชนเต็มเลย
สังเกตว่าน่าจะเป็นเวลาเช้ามืดนะคะ

โมงนี่ค่ะภาพตัวเลขจากกล้องวงจรปิดขึ้นอยู่นะคะ

มีหมอกเข้าใจว่ามีหมอกลงแหละเห็นไม่ชัดนะคะ
แล้วก็รถกระบะเนี่ยขับมาด้วยความเร็วนะคะ
มูลนิธิขุนรัตนาวุฒิกาญจนบุรีนำมาแชร์พร้อมเขียนข้อความบอกว่า
เตือนสติปีใหม่ถ้าคุณไม่อยากเป็นฆาตกร
ในคลิปก็จะเห็นว่าคนขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
จู่ก็มีรถกระบะพุ่งเข้ามาชนท้ายอย่างแรง
จนรถกระเด็นตกข้างทางไป
คนที่เห็นคลิปนี้ก็แชร์กันออกไปหลายคนค่ะ
บางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นวิจารณ์พฤติกรรมการขับรถของคนขับรถกระบะ
ขับเร็วเกินไปทั้งที่อยู่ในเขตชุมชน
ก็แนะนำให้รถจักรยานยนต์ไปติดสัญญาณไฟให้สว่างขึ้น
เพื่อความปลอดภัยเพราะตอนเกิดเหตุเป็นเวลาเช้าตรู่
อาจจะทำให้รถที่ขับตามหลังมามองไม่เห็นนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุค่ะคือ
บริเวณหน้าเทศบาลท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
โดยรถที่ชนเป็นรถกระบะมิดซูสีดำ
อยู่ในสภาพหน้ารถด้านซ้ายพังยับ
ห่างออกไปพบรถจักรยานยนต์อยู่ในพงหญ้าข้างทาง
ผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายเป็นหญิงนะคะ
ชื่อนางพันนีจิตบรรจงอายุ สี่สิบห้า ปี
โดยทีมกู้ชีพก็ได้เข้าทำการช่วยเหลือฉุกเฉิน
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
สายตรวจโซเชียลสอบถามไปยังร้อยเวรเจ้าของคดี
ระบุว่าคนขับรถกระบะเป็นชายอายุราวยี่สิบปี
หลังเกิดเหตุทางญาติให้ความช่วยเหลือกับลูกชายของผู้ตายเป็นอย่างดี
ส่วนคดีอยู่ระหว่างการดำเนินการ
เบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ